กลายเป็นข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งที่เกิดขึ้นที่บุรีรำนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นมีผู้ปกครองของเด็กหญิงวัยสิบสองปี
ซึ่งเป็นเด็กมหกออกมาแฉพฤติกรรมของครูพระคนหนึ่ง
ข่มขืนลูกของเธอในโรงเรียน
แล้วก็ยังแชทมาบอกว่ากินยาคุมหรือยัง

ถ้าเรื่องนี้หลุดไปเมื่อไหร่ครูทูถูกลงโทษเมื่อไหร่นะ
เธอจะต้องถูกฆ่าล้างโคตร
ขู่เด็กด้วยนะฮะก็กลายเป็นประเด็นที่แม่เด็กเข้าแจ้งความนะครับ
และทีนี้เมื่อวานนี้มีชาวบ้านออกมาฮือประท้วงขับไล่
ครูพระของโรงเรียนแห่งนี้ที่บุรีรำเนี่ยนะฮะ
เพราะไม่พอใจทั้งตัวครูพระเอง
แล้วก็ไม่พอใจที่ผอใช้ตำแหน่งในการยื่นประกันตัวครูหื่นรายนี้
รวมถึงเพื่อนครูพยายามช่วยไกล่เกลี่ยด้วย
ส่วนประเด็นที่มันเปิดเผยออกมาใหม่อีกหนึ่งประเด็นก็คือ
มีน้าของเด็กหญิงชั้นปห้าออกมาแฉพฤติกรรมของครูพละคนนี้เพิ่มเติมด้วยนะคุณนะ
โดยนางสาวบีอายุ สามสิบสาม ปีน้าสาวของเด็กหญิงชั้นป ห้า ออกมาเปิดเผย
บอกว่าหลานเคยถูกครูบอยพยายามข่มขืนเมื่อสองปีที่ผ่านมา
ออกมาแฉพฤติกรรมครูบอยแบบนี้นะครับบอกว่าในครั้งนั้นหลานมาอาศัยอยู่กับน้ากับตัวเธอนี่แหละ
เพราะว่าแม่ของเด็กไปทำงานต่างประเทศตอนนั้นน้องเรียนอยู่ชั้นป
ห้า หลานได้วิ่งกลับมาที่บ้านแล้วก็บอกว่าครูบอยจะข่มขืน
ทีนี้น้าก็ต้องสอบถามหลานโดยละเอียดนะหลานเล่าให้ฟัง
บอกว่าครูบอยเรียกเด็กให้เอางานไปส่งที่ห้องพละ
จากนั้นครูบอยหยิกแกมหยอกพูดกับเด็กว่าไงรู้ไหมคุณ
บอกว่าหนูน่ารักดีนะขอหอมได้ไหม
โอ้โหน้าฟังบอกเฮ้ย แล้วหลานตอบไปว่าไงหนูตอบไปว่าไง
หลานก็บอกกับน้าบอกว่าหนูก็ตอบว่าไม่ได้ค่ะ
แต่จากนั้นครูบอยก็กระชากหลานเข้าไปในอ้อมกอดพร้อมกับหอมแก้มเลยนะ
หมายจะข่มขืนด้วยความกลัวทีนี้หลานก็สะบัดตัวหลุดออกมาได้
รอดพ้นออกมาได้วิ่งหนีมาขอความช่วยเหลือที่บ้าน
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียน
นางสาวบีนะฮะยังบอกอีกแล้วบอกอีกนะครับว่าเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมของครูบอยที่น่ากลัว
มันจะเป็นภัยกับลูกกับหลานของคนในชุมชนเด็กในโรงเรียน
ซึ่งก็เลยได้เข้าแจ้งความที่สพนางกรอง
แต่ต่อมาครับผอโรงเรียนที่ถูกชาวบ้านลุกหือไล่
เพราะชาวบ้านไม่พอใจนะฮะกรณีล่าสุดที่แม่ของเด็กสิบสองปหก
ไปแจ้งความแล้วก็ผอไปใช้ตำแหน่งยื่นประกันตัวครูบอยที่ศาล
ปรากฏว่าในครั้งนั้น ในครั้งนั้นก็พาครูบอยมาเจรจาที่บ้าน
เพื่อขอไกล่เกลี่ยกับครอบครัวของนางสาวบี
ก็มาเจอน้าก็คือนางสาวบีพร้อมกับหลานปห้าของเธอ
แล้วก็มีการสัญญิงสัญญาว่าจะไม่ทำกับหลานของเธอในลักษณะนี้อีก
ไม่ทำกับใครในลักษณะนี้อีก
ตัวของนางสาวบีก็เลยยอมเพราะเห็นว่ามีผู้ใหญ่ระดับพอ
มาขอร้องแต่ตอนนั้นก็ยังหวั่นนะว่าจะเกิดเรื่องขึ้นกับหลานอีกหรือเปล่า
จนกระทั่งหลานเรียนจบปหกออกไปแล้วก็รู้สึกโล่งใจ
แต่ทีนี้ครับพอมาได้ยินข่าวนะครับ
ว่าไอ้ครูบอยคนเดิมมาข่มขืนเด็กหญิงปหก

บอกว่าเหมือนกับที่คิดไว้ไม่มีผิดเลย
แต่ก่อนหน้านั้นที่มาสัญญงสัญญาว่าจะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้อีก
แต่มันผิดสัญญามันมาทำพฤติกรรมชั่วร้าย
ทำได้แม้กระทั่งลูกศิษย์ยังทำแบบนี้ปรับตัวไม่ได้
หากไม่มีการลงโทษอย่างจริงจังนะครับ
เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นว่ามีสองเคสแล้วนะคุณนะ
เคสของเด็กหญิงปหกที่แม่เอาไปแจ้งความล่าสุด
เคสของเด็กหญิงที่เคยอยู่ป๕
น้าออกมาแฉพฤติกรรมของครูบอย
ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าหลังจากมีกระแสข่าวกรณีครูบอย
ถูกให้ประกันตัวในชั้นศาล
ตำรวจสพนางรองเจ้าของคดีเปิดเผยว่า
ผู้ต้องหาขอประกันตัวในชั้นศาลจริง
แต่ขณะนี้สอบปากคำพยานและรอผลตรวจประวัติอาชญากร
และทีนี้มีคำเปิดเผยออกมาอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญว่า
ผอโรงเรียนไม่ได้เป็นผู้ใช้ตำแหน่งยื่นประกันตัวครูบอย
เรื่องนี้มีคำชี้แจงจากใครนะฮะ
ก็คือจากทางด้านของนี่ครับผู้อำนวยการสำนักขออภัยรองผู้อำนวยการ
เขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาบุรีรำเขตสาม
ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ
แต่เรื่องนี้มันไปถึงผู้ใหญ่ของกระทรวงศึกษานะ
ใหญ่สิคุณสืบสกุลเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่โอ้โห
มันทำลายภาพลักษณ์ของความเป็นครูทั้งหมดเลยค่ะ
โดยนายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะคะ
สั่งออกมาแล้วให้เชื่อดเลย
ครูที่มีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศเด็ก
แล้วก็จะไม่มีการซุกปัญหาไว้ใต้พรมอีกต่อไป
โดยกรณีนี้ครูบอยที่บุรีรำสั่งการให้ผู้เกี่ยวข้อง
ต้องรายงานข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้น
แล้วครูบอยไม่ได้อยู่ในโรงเรียนแล้ว
ก็ต้องดูไปถึงเรื่องใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ
คือจะต้องมีการเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพชั่วคราวด้วย

มีการเปิดเป็นศูนย์ช่วยเหลือนักเรียนที่ตกเป็นเหยื่อทางเพศ

คือการป้องกันให้กับนักเรียน
เรื่องด้านการปราบปรามสะสางปัญหาเก่ายุติปัญหาใหม่
หากมีกรณีเกิดขึ้นให้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
แล้วกำหนดเลยนะขีดเส้นว่าจะต้องให้แล้วเสร็จใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อืม
ทีนี้เรื่องสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

คือเขาก็มีการตั้งคณะกรรมการใช่ไหมคะ
ใช่ฮะแล้วก็โดยเฉพาะประเด็นที่ชาวบ้านลุกฮือขับไล่ผอด้วยนะฮะ
เพราะหาว่าพอใช้ตำแหน่งในการยื่นประกันตัวครูบอย
ไปยื่นกันที่ศาลตรงนั้นจนสารอนุญาต
แล้วก็ไม่พอใจเพื่อนของครูบอย
พยายามจะเข้ามาไกลเกลี่ยกับครอบครัวของผู้เสียหายนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางรองผู้มนวยการสำนักงาน
เขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาบุรีรำเขตสามในฐานะต้นสังกัด
เปิดเผยออกมาบอกว่าได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ
สืบข้อเท็จจริงทั้งประเด็นที่ผู้ปกครอง
แจ้งความกล่าวหาครูกระทำชำราวนักเรียนชั้นปหก
ถึงแม้ว่าเป็นครูอัตราจ้างและลาออกจากโรงเรียนไปแล้วก็ตาม

ยังไงก็ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงอีกนะครับ
รวมถึงสืบข้อเท็จจริงกรณีที่ชาวบ้านออกมาประท้วง
เรียกร้องให้ย้ายผอและครูคนอื่นที่ช่วยเหลือ
ผอที่ใช้ตำแหน่งในการยื่นประกันตัวครู
ครูบอยและครูคนอื่นที่พยายามที่จะไกล่เกลี่ยนะครับ
โดยกำหนดให้คณะกรรมการชุดนี้สืบข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า วัน
เมื่อผลสืบข้อเท็จจริงเสร็จหากพบว่ามีมูล
ทางคณะกรรมการก็จะพิจารณาดำเนินการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ตามขั้นตอนต่อไปโดยยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ขณะที่ทางชุดเฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียนจากสพ
ก็เตรียมลงพื้นที่หาข้อเท็จจริงในกรณีนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่บอกไปนะฮะว่ามีการตรวจสอบแล้วนะครับ
พบว่าทางด้านของ ผอของโรงเรียนเนี่ย
ไม่ได้เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช้ตำแหน่งยื่นประกันตัวครูบอยออกไป นะฮะ
เพราะมีข้อมูลออกมาอย่างที่บอกไปนะครับว่า
ทางด้านของรองผู้มนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเบื้องต้นทราบว่าผู้ที่ไปประกันตัวครูบอย
เป็นครูในโรงเรียนไม่ใช่ผู้อำนวยการของโรงเรียนนะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเรื่องของคดีนะครับ
ก็สรุปแล้วนะฮะว่าตอนนี้ทางตำรวจเนี่ยก็จะมีการถอดถอนการ
ขออภัย ตำรวจจะขอเพิกถอนการประกันตัวครูบอยในชั้นศาล
และจะแจ้งให้ครูบอยได้ทราบ
จากนั้นจะให้ครูบอยมามอบตัวอีกครั้งด้วยนะครับ